เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับคนงานก่อสร้าง
ซึ่งท่านอายุเยอะแล้วเจ็ดสิบนะครับ
ก็กำลังไปบนหลังรถกระบะไป ดึงเหล็กเส้น

เชือกที่มันมัดเหล็กเส้นระหว่างปลายกับปลาย
เพราะว่าเขาจะพับเหล็กเส้นให้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็มัดกันไว้ปรากฏว่าเชือกมันขาด

มันเด้งแล้วก็ดีดใส่คุณตาท่านนี้จนเสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่ทางตำรวจภูทรเมืองนครพนม
พร้อมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ กู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุคนงานก่อสร้างเสียชีวิตบริเวณร้านเช่าไม้
แบบเทคอนกรีตที่บ้านหนองจันทะบนท่าค้ออำเภอเมืองนครพนม
ในที่เกิดเหตุพบศพของคุณตาสมชายหงษาล้วน
ซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างอายุ เจ็ดสิบ ปี
มีบัตรแผลชะกันบริเวณลำคอเลือดไหลนองทั่วพื้นเลย
ใกล้กันพบเหล็กเส้นขนาดใหญ่กว่าสิบเส้น

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะนายจ้าง ได้ขับรถบรรทุก
เหล็กเส้นขนาดใหญ่ที่ขดพับครึ่งเอามาอยู่หลังรถกระบะแบบนี้
เชือกมัดส่วนปลายเข้าหากันนะครับ
ก่อนที่จะเอามาลงในหน้าไซส์งาน
ปรากฏว่าผู้ตายซึ่งเป็นคนงานพยายามจะนำเหล็กเส้นขนาดใหญ่ลงจากรถกระบะ
แต่เชือกที่มัดปลายเหล็กเส้นมันเกิดขาดครับ
ทำให้เหล็กเส้นดีดตัวอย่างแรง
กระแทกที่ลำคอของผู้ตายกระแทกที่ศีรษะ
เป็นแผลชะกันจนเสียชีวิตคาไซส์งาน
ทางนี้เจ้าหน้าที่เตือนไปอุทาหรณ์เลยนะครับ
ผู้ประกอบการและคนงานควรระมัดระวัง
ต้องมีมาตรการในการป้องกันดูแลความปลอดภัยอย่าประมาท
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะคุณนะ

ทำให้เหล็กเส้นมันดีดเนี่ยเมื่อกี้มันจะขดเป็นแบบนี้เนอะ

นะฮะ ใช่ น้ำหนักมันอีกอะ